เขาบอกว่าเขาไปกินร้านหมาล่าเปิดใหม่
หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่นครปฐม
ทีนี้มีการเรียกเก็บแวดภาษีมูลค่าเพิ่ม

แต่ทีนี้เนี่ยเขาอยากจะได้ใบกำกับภาษีมา
คือจ่ายแล้วก็อยากขอใบกำกับภาษีหน่อยเถอะ
ใช่คือบางคนจะเอาไปใช้ในการยื่นภาษี

ภาษี มูลค่า เพิ่ม สามสิบแปด บาทเก้าสิบ สอง สตางค์ นั่นแหละฮะ เออเออ เออ จุดเก้าสอง บาทเออ

ใครไปทานร้านนี้ระวังกันด้วย

มีการแท็กหากรมสรรพากรด้วยครับ

บางส่วนนี่โอ้โหรู้รู้ร้านแล้วไง

ทางร้านทนกระแสกดดันไม่ไหว

รับว่าทางร้านไม่ได้ศึกษาเรื่องการ
เก็บแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างละเอียดและดีพอ

อันนี้บอกชื่อร้าน

เวลาคุณไปไหนนะคุณเสียเวลาสักนิด

เขาศึกษาไม่ละเอียดและดีพอ

เคยมากินร้านเขาแล้วจ่ายแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ให้นำหลักฐานการโอนหรือใบเสร็จ

แล้วถ้าเธอไปกินมานานแล้วเป็นเดือนอย่างนี้

หรือใครเคยสแกนจ่ายไป
ให้เอามาโอเออเอามาแสดงเป็นหลักฐานยืนยันซะ

และตั้งแต่วันนี้ไปนะจนถึงมกราคมปีหน้า

สิบห้าใช่ไหม ไปจนถึงหนึ่งมกราคมปีหน้า ทางร้านเนี่ย ค่ะค่ะ เออ
จะลดราคาให้ลูกค้าทุกท่าน สิบ
และลูกค้าที่เคยจ่ายเงินแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว

เอามาเป็นส่วนลดได้รวมเป็น
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้เดี๋ยวก่อนแล้วและไอ้สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ย

เราจะ เอาอะไรไป ยืนยันว่าเราเคยมา ถ้าเรา ไม่มีหลัก

ทางกรมสรรพากรส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่ร้านแล้ว
แล้วก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับกฎหมายภาษีต่างๆทางร้านเนี่ยน้อมรับผิดตามคำสั่งของเจ้าพนักงานทุกประการครับ
และพร้อมแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องตามหลักภาษี
อันนี้เป็นข้อดี เป็นเรื่องที่ดีสำหรับร้าน เออ
ออกมาแสดงความรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็จะทำให้ถูกต้องจากนี้อันนี้คือเรื่องที่ดี
แต่ร้านอื่นเตรียมไว้เลยค่ะ
เพราะวันนี้เราออกข่าวแล้วรับรองจากวันนี้เป็นต้นไป
คนไปกินอาหารไปทำอะไรจะขอแน่นอนไป
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการ
สำรวจตัวเองว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ยอดขายหรือว่ารายได้ย้ำนะรายได้ไม่ใช่กำไรนะ
รายได้ต่อปีคุณเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทหรือเปล่า
ถ้าเกินคุณก็ไปจดแวดซะ

นี่โอ้โหดอมเอาข้อมูลมาให้ดีเลยไม่ต้องไปค้นนะฮะ